คนหนึ่งครับมาร้องเรียนผ่านสื่อบอกว่าถูกรถกระบะชนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนเขากลับบ้านอยู่แถวสายไหมโอ้โห นอกจากจะไม่รับผิดชอบแล้วยังจะหนีอีกนะ ค่ะ
สีเงินคันนี้นี่นี่พอหลังเกิดเหตุรถคันนี้ตามรถคันนั้นนะครับ
นี่แหละฮะ สงสัยจะชำนาญทาง

วันที่ สิบเอ็ด กันยายนกลางคืนแล้วนะครับ
ทุ่มหน้าหมู่บ้านมนชยาห้าซอยสายไหมสามสิบสามทับหนึ่ง
กล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านจับภาพรถกระบะสี่ประตูสีเงินครับ
จอดอยู่เลนซ้ายแล้วก็จะกลับรถเลยเหรอพี่จะกลับเลย
ไม่ได้สนใจหรือว่าดูไม่ดีหรือยังไงรถเก่งเข้ามาทางตรงชนครับ
ชนแล้วเขาสะบัด สะบัดไปชนต้นไม้แบบนั้นน่ะนะครับโอ้โห
พอชนแล้วรถกระบะทำท่าจึ๊กจักจะถอยหลังจะเดินหน้า
แล้วตัดสินใจไปดีกว่าเดินหน้าดีกว่า นั่นแหละครับ อืม
ตั้งลำได้พุ่งไปเลยทางถนนวัชรพลเพิ่มสินโดยที่ไม่เปิดกระจกมาถามสักคำ
ไม่จอดดูด้วยปล่อยให้รถเก๋งชนต้นไม้อยู่อย่างนั้นนะครับ
เนี่ยครับ ชนเรียบร้อยแล้วไปแล้ว
จากนั้นผู้เสียหายก็เรียกรถยกมาครับติดต่ออะไรทำเองทุกอย่าง

ดูสภาพรถนะฮะ ฝั่งซ้ายทั้งแถบประตูสองบานนี้นะครับ อืม
ถ้าซ่อมก็ต้องเคาะพ่นสีใหม่นะฮะสองบานนี้
แล้วก็ด้านหน้าที่ไปชนกับรถกระบะเห็นไหมครับ
ฝากระโปรงก็ดุ้งขึ้นมาแบบนั้น
วันนี้ครับคุณแซคผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่เกิดเหตุครับ
ไปคุยกับคนขับรถเก่งที่ถูกรถกระบะชนนี่พี่คนนี้
นุ่งเกงขาสามส่วนเนี่ยนะครับชื่อพี่รัชชานนท์ปรึกษาหรือว่าคุณรีม บอกว่าตอนนั้นกำลังจะขับรถกลับบ้านเห็นรถกระบะ
จะกลับรถแต่กลับกระทันหันแบบนั้นโอ้โหพอชนเสร็จปั๊บคุมรถไม่ได้เลยครับ จากทางต้นสายใหม่ครับที่จะไปทางวงวงศกรนะครับ
แล้วทีนี้ก็คือผมก็ขับมาปกติโดยที่มันก็มีรถกระบะคันหน้าอีกคันนึง
แล้วก็คันผมแล้วก็มีคู่กรณีครับเขาจะอยู่จอดอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ครับ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็เปิดไฟเลี้ยวก็คือเหมือนเขาจะกลับรถเลยครับ
แล้วทีนี้เขาก็กระบะก็ผ่านไปแล้วคันผมก็ตามมาแต่ว่าเขาหักเขาคือหักกลับรถมาทางผมเลย
เหยียบคันเร่งมาแล้วมันก็โดนตรงกลางกลางรถนะครับ
ก็ทำให้ผมเสียหลักและพุ่งชนต้นไม้ครับ
ถ้าเบื้องต้นก็คือหม้อน้ำแอร์แล้วก็ยางแตก
แล้วก็ข้างๆรถนะครับตรงประตูข้างๆทั้งหน้าแล้วก็หลังก็คือบุบไปเลยครับ
นี่แหละครับอย่างที่บอกยังดีนะพลเมืองดีก็ขับรถตามไปให้ก็พอจะได้เบาะแสบ้าง
อย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นแล้วครับหนีไปได้
ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถให้มารับผิดชอบ
มาชดใช้ค่าเสียหายและดำเนินคดีต่อไปครับ
โอ้โหสายใหม่นี่ ข่าวเยอะจริง